ก็แถลงข่าวเปิดตัว สี่ นักเตะใหม่
ที่จะเข้ามาช่วยทีมสู้ศึกไทยลีกในศึกเลขสองเมื่อวานนี้นะคะ
ประกอบไปด้วยประกิตดีโพอ้อมเรนโดอัสซัมเซาศิโรจน์ฉัตรทอง แล้วก็ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรค่ะ
การขาดหายไปของเคลตันซินวาและชนะทิพย์สงกระสิน
ทำให้ต้องรีบหานักเตะเข้ามาทดแทนเพื่อรักษาสมดุลและเพิ่มความหลากหลายให้กับทีมค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะก็ได้คว้าตัวเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสมาจากทีมอัลซาบาฟนะคะในลีกซาอุดิอาระเบีย
ส่วนปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองที่ย้ายมาจากอุบล ยู เอ็ม ที นะคะก็มาร่วมทีมในเลกที่สองก็กล่าวค่ะว่า
พร้อมที่จะลงเล่นในทุกตำแหน่งตามเทคนิคไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหรือว่าตัวริมเส้นค่ะ จะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ จะพยายาม เป็นสิบเอ็ดตัวจริงให้ได้ทุกแมตช์ครับก็ต้องคงซึ่งสไตล์ของเรา

มิฟิลจากสุพรรณบุรี เอฟซี นะคะ

ทีมกิเลนพยองก็จะบุกไปเยือนสุโขทัย เอฟซี

เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ